ก็ยังต่อเนื่องเรื่องของสถานการณ์โควิด
หลังจากที่สบคได้มีการแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อในบ้านเราประจำของวันนี้แล้ว
นะฮะ ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะ สามร้อยแปดสิบสอง ราย
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นการตรวจหาเชิงรุกของแรงงานต่างด้าว สามร้อยหกสิบ ราย

ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราย้อนไปเมื่อวานนี้
คุณหมอเกียรติภูมิวงรจิตประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ก็มีการเปิดเผยถึงเกี่ยวกับการระบาดโควิด สิบเก้า
รอบใหม่ที่มันเกิดขึ้นจุดไข่แดงก็คือมาจากที่จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะคะ
เพราะว่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ถือว่าเป็นผู้ติดเชื้อมากที่สุด
นับตั้งแต่มีการระบาดในประเทศไทย
คือตั้งแต่ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่มีการสรุปตัวเลขมานะครับ
จากจุดไข่แดงสมุทรสาครก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวเมื่อวันเสาร์เนี่ย
แจ้งมาตัวเลขอยู่ห้าร้อยกว่าคน
พอวันอาทิตย์ หกร้อยแปดสิบเก้า คน
พอวันนี้นะฮะก็ต้องเอายอดที่ทางสวบคแถลงสามร้อยแปดสิบสองคน

แต่จะเอาไปรวมเอาไปบวกอย่างไรนั้น
ทางจังหวัดสมุทรสาคร
ในส่วนของคณะกรรมการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัด

จะเป็นคนเอาตัวเลขนั้นไปบวกเอง

สมุทรสาครมีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่
ถูกต้อง ไม่งั้นถ้าเราฟังเนี่ยเดี๋ยวเราจะงง
ตัวเลขวันก่อนก็หกร้อยกว่าจะแปดจะเจ็ดร้อยแล้ว

พอเราฟังข่าวไปเรื่อยเราก็จะเห็นการกระจาย
คุณสืบสกุลตัวเลขผู้ติดเชื้อ
กระจายจากสมุทรสาครก็จะมีไปเรื่อยค่ะ
มีกรุงเทพมหานครมีสมุทรปราการ
นครปฐมมีสุพรรณบุรีแล้วก็ราชบุรีด้วย
ทีนี้จะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศ
การตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของแรงงานชาวเมียนมากันหน่อยค่ะ
ที่ชุมชนตลาดไทยยูเนียนตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาคร
บรรยากาศเนี่ยก็มีแรงงานชาวเมียนมา
เขาก็ให้ความร่วมมือออกมาตรวจหาเชื้อกัน
เจ้าหน้าที่ก็มีการนำรถตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า พระราชทาน
รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยมาตรวจหา
นี่คือการตรวจหาผู้ป่วยเชิงรุกนะคะ
การตรวจเชิงรุกนะฮะทางส่วนของสบคบอกว่า
การตรวจในพื้นที่สมุทรสาครโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวเนี่ย
ต้องตรวจเชิงลึกเชิงลุกอีก๑๓๐๐คน

คือการตรวจเชิงรุกนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวบอกกำหนดที่จะไปตรวจเนี่ยนะคะ
คือกำหนดการของเขาวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง ธันวาคม
จะไปตรวจที่บ้านเอื้ออาทรท่าจีนแล้วก็ตลาดเคหะนาดี
อันนี้คือของวันพรุ่งนี้ส่วนวันมรืนค่ะ
ธันวาคมก็จะไปที่ตลาดโกรกกรากแล้วก็ตลาดนัด
รวมถึงจะไปที่หอพักมหาชัยนิเวศ
อันนี้จะได้ครบตามจำนวนที่ตั้งเป้าไว้ หนึ่งหมื่นสามร้อย ตัวอย่างนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องของโรงเรียนต่างในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
ก็มีคำสั่งจากกระทรวงศึกษาธิการ
โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดปิดเรียน
คือเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมข้ามปีแล้วครับ
จนถึงวันที่สามมกราคมปีหกสี่
จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปลอดภัย
โดยระหว่างนี้ให้เรียนออนไลน์หรือว่าเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมไปก่อนนะครับ
ส่วนนักเรียนที่อาศัยในจังหวัดสมุทรสาคร

ก็ให้ประสานกับโรงเรียนขอให้หยุดเรียน
หรือว่ามีการเรียนที่บ้านเรียนออนไลน์
มีกำหนด สิบสี่ วันเช่นเดียวกัน
จนถึงวันที่ สาม มกราคมปีหน้าครับ
อันนี้คือจุดไข่แดงที่สมุทรสาครนะฮะ
เราไปจุดไข่ขาวกันบ้างนะฮะหรือว่าวงรอบนะครับ

ที่นครปฐมพื้นที่ใกล้เคียงกับจังหวัดสมุทรสาคร
ก็มีการส่งทีมไปตรวจสอบเป็นทีมเคลื่อนที่เร็วนะคะ

ว่าเดินทางไปซื้อขายที่ตลาดกลางกุ้ง
จังหวัดสมุทรสาครสองคน
แล้วก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าทั้งคู่เลย
รายแรกเป็นชาวอำเภอกำแพงแสน
แล้วก็อีกรายหนึ่งอยู่ที่อำเภอนครชัยศรี
ทั้งสองคนนี้ค่ะเขาเป็นคนขับรถส่งกุ้ง

รายที่อำเภอกำแพงแสนเป็นผู้ชายนะฮะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับค่ะ
วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมไปจับกุ้งที่ตลาดค้ากุ้งสมุทรสาคร
แล้วก็ไปขายกุ้งที่ตลาดค้ากุ้งสมุทรสาครนะฮะ
แล้วก็ไล่เลี่ยงเลยฮะวันที่สิบสองธันวาคมนะครับ
ก็มาที่อำเภอกำแพงแสน สิบสาม ธันวาคม
ก็ไปส่งกุ้งที่ตลาดค้ากุ้งอีกนะครับ
แล้วก็ไปเล่นสนุกเกอร์ที่ไหนต่างนานานะฮะ
หลังจากนั้นก็มีการไปส่งกุ้งที่บ้านห้วยม่วงนะครับ
แล้วก็ไปที่อำเภอขออภัยตำบลสระพัฒนาอะไรอย่างนี้

เขาก็มีไทม์ไลน์ออกมาสำหรับผู้ป่วยรายแรกนะครับ
ส่วนผู้ป่วยหญิงอำเภอนครชัยศรีอายุ สี่สิบแปด ปีนะฮะ

ก็นำกุ้งไปขายที่ตลาดกุ้งไทยที่จังหวัดสมุทรสาคร
หลังจากนั้นก็มีไทม์ไลน์ว่าไปที่ราชบุรีไปที่สมุทรสาคร
แล้วก็กลับมาที่อำเภอนครชัยศรีแล้วก็ไปจังหวัดพระนครสิทธิยา
อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบไทม์ไลน์ของผู้ป่วยทั้งสอง
อันนี้ยืนยันนะว่าเป็นผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
สองรายนะครับที่ได้รับผลกระทบมาจากกรณีของ แพร่กุ้งแพร่ป่า

ทีนี้ที่บอกว่าจะต้องมีการตรวจสอบ
เพราะว่าเวลาเขาไปแต่ละพื้นที่เนี่ยเวลาไปขายกุ้ง
เขาต้องคัดกุ้งด้วยต้องรอขายด้วย
ไปแต่ละพื้นที่ก็ใช้เวลานานไงคะ
และล่าสุดก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครปฐม
ทีนี้อย่างที่บอกว่ากลุ่มผู้เสี่ยงสูงกลุ่มผู้เสี่ยงต่ำ
อันนี้ต้องไปตามหากันต่อไปด้วยนะคะ

ใช่ค่ะนายกค่ะนายกบอกเรื่องนี้
นายกก็ได้พูดถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า

นายกบอกว่าเป็นการระบาดที่รู้ถึงแหล่งที่มา
แล้วก็ได้มีการติดตามคนที่มีการเคลื่อนย้ายที่อยู่
มีการตรวจคัดกรองหลายพันคนตอนนี้มีการตรวจอยู่

อยากให้ทุกอย่างดำเนินการได้เลย
แล้วก็ดำเนินการด้วยความรวดเร็วด้วยนะคะ
คือเมื่อเช้านายกทั้งเป็นประธานการประชุม
แล้วก็เรียกประชุมด่วนนะครับกับรองนายยก
ก็คือคุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ

ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคเข้าพบนายกด่วนเลยนะคุณนะ
เพื่อหาบรือถึงทางออกในการแก้ปัญหาการแพร่ระบาด
ของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
อันนี้สำหรับพื้นที่สมุทรสาครหาลือกันสามประเด็น
จะให้มีการล็อกดาวน์พื้นที่เพิ่มเติมหรือไม่
เรื่องของการตั้งโรงพยาบาลสนาม
เพราะต้องดูนะฮะว่าสรรพกำลังของเจ้าหน้าที่
หมอพยาบาลแล้วก็ทางการแพทย์เพียงพอไหม
ซึ่งเรื่องของการตั้งโรงพยาบาลสนาม

รองรับการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้วย
แล้วก็สามคือการพิจารณาเรื่องงดกิจกรรมในช่วงเทศกาลปีใหม่
อันนี้นอกจากในพื้นที่สมุทรสาคร

พื้นที่อื่นนะครับทั่วประเทศจะมีการล็อกดาวน์กิจกรรมเหล่านี้ไหม
หรือว่าล็อกดาวน์การเดินทางอะไรหรือไม่
อันนี้เป็นข้อหาบรือที่สำคัญนะครับ
ซึ่งนายอนุทินก็ออกมาเปิดเผยนะครับ

ให้นายยกรัฐมนตรีได้รับทราบ
เน้นย้ำในเรื่องของความพร้อม
แล้วก็การสนับสนุนทุกด้าน
เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนนะครับ
ขณะนี้ได้ตรวจหาเชื้อจากแรงงานต่างด้าว
ในพื้นที่เสี่ยงของสมุทรสาครเกือบครบแล้ว
ซึ่งมีผู้ติดเชื้อร้อยละสี่สิบ

ก็ได้ทำการเข้มงวดในการดูแลกลุ่มนี้
เขาบอกกลุ่มร้อยละสี่สิบสองเนี่ยคุณส่วนใหญ่ไม่แสดงอาการ
แต่ที่ต้องเข้มงวดคือยังต้องกักกันโรค
ห้ามเข้าห้ามออกดูแลเรื่องอาหารชีวิตประจำวัน

รวมทั้งในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
จัดเตรียมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่
ร้อยเตียงคุณ วางไว้เลยร้อยเตียง
ซึ่งถ้าบุคคลในพื้นที่มีอาการป่วยขึ้นมา
แล้วไม่เข้าขั้นรุนแรงก็จะรักษาที่นั่นเลย
ที่เตียงสนามที่จุดรักษาภาคสนาม
ไม่ให้ออกมาข้างนอกเว้นแต่คนที่มีอาการรุนแรงมาก
ก็จะมีวิธีการในการส่งตัวไปโรงพยาบาล
ที่มีความพร้อมในการรักษาโดยยึดหลักของความปลอดภัย
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าอย่างพื้นที่สมุทรสาคร
ถ้าเกิดว่าเป็นแรงงานต่างด้าวเขาจะไม่ให้ออกมา

แต่ถ้าเกิดเป็นคนไทยจะมีการนำตัวออกมารักษาที่โรงพยาบาล
เหตุผลที่เขาให้เป็นเพราะว่า
ถ้าเกิดว่ามีการนำตัวแรงงานออกมานอกพื้นที่
กลัวว่าเชื้อนี้มันจะแพร่กระจายออกไป
ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากเรื่องโรงพยาบาลสนามแล้ว
เวชพันธุ์ก็สำคัญเหมือนกันค่ะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกนะ
เขาเตรียมความพร้อมของเวชพันธุ์เอาไว้แล้ว
หน้ากากอนามัยให้โรงพยาบาลตามต่างจังหวัด
หน้ากากอนามัยที่เตรียมเอาไว้เตรียมเอาไว้ห้าสิบล้านอัน
อันนี้คือสำหรับป้องกันโควิดสิบเก้า

แล้วก็บอกว่ามั่นใจว่าจะไม่มีภาพ
การเปิดรับบริจาคเวชพันธ์แล้วก็หน้ากากอนามัยอย่างแน่นอน
รวมถึงก็ต้องดูเรื่องราคาหน้ากากอนามัยด้วยนะ
เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีเสียงจากชาวบ้านมาแล้ว
บอกว่ามีการขึ้นราคา
ยังไงก็ตามทางรัฐบาลเองก็บอกนะคะ
ว่าจะต้องคุมราคาหน้ากากอนามัยชิ้นหนึ่ง

คือนายกกำชับมาแล้วด้วยเรื่องนี้นะฮะ
ใช่แล้วก็การแพร่ระบาดรอบใหม่รอบนี้
ก็เชื่อมั่นว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะ
จะควบคุมได้แล้วก็ใช้ระยะเวลาไม่นาน
ก็คุณอนุทินบอกว่าพอตัวเลขรายแรกในสมุทรสาครนะ
เมื่อวันพฤหัสบดีตอนกลางคืนใช่ไหม
ที่เป็นแม่ค้าที่แพร่กุ้งเนี่ยนะฮะอายุหกสิบเจ็ดเนี่ย
พอเริ่มต้นรายแรกคืนพระราชสบดี

กระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงจังหวัด
ควบคุมสถานการณ์ในจังหวัดไว้ได้
ยืนยันตรงนี้นะฮะว่า สามสี่ วันเราควบคุมได้นะครับ
ค่ะแล้วก็เรื่องของการบังคับใช้ข้อกฎหมายที่เข้มข้นขึ้นเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ก็อยู่ภายใต้พรกรอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ต้องบังคับใช้ทั่วประเทศ
ทางจังหวัดสามารถออกมาตรการของตัวเองได้

ยังไม่จำเป็นต้องยกกฎหมายควบคุมโรคฉบับพิเศษขึ้นมา
แต่ต้องคงพรกรเอาไว้ก่อน

คือผู้สิทธิ์ข่าวถามคุณอนุทินเกี่ยวกับการล็อกดาวน์
ซึ่งนอกจากล็อกดาวน์ในพื้นที่สมุทรสาครแล้ว
ยังต้องล็อกดาวน์ในจังหวัดอื่นทั่วประเทศหรือไม่

รวมถึงการจัดงานในพื้นที่ต่างด้วยนะฮะ
ซึ่งคุณอนุทินบอกว่าการจัดงานในพื้นที่ต่าง
คือก็ต้องอยู่ในการควบคุมดูแล
ตามพรบโรคติดต่อแล้วก็พรกฉุกเฉินอยู่แล้ว
แล้วก็ทางคณะกรรมการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า

การจัดงานอื่นงานบวชงานแต่งงานอะไรแบบนี้

เลี้ยงงานฉลองจัดได้ไหม
หรือว่าการเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงปีใหม่

คุณอนุทินบอกว่าทำได้
แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเข้มงวด

วัดไข้เว้นระยะห่างคัดกรอง
ยังคงต้องทำอยู่ตรงนี้นะฮะ

คุณอนุทินบอกว่าก็ประเมินตามสถานการณ์

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรามีคณะกรรมการป้องกันโรคของจังหวัด

มีพรบโรคติดต่อมีพรกรฉุกเฉินควบคุมอยู่
ขอให้เราทุกคนให้ความร่วมมือนะฮะ
แหมนี่คุณสืบสกุลเวลาที่เราเล่าข่าวคุณอนุทินจริงๆ ต้องเล่ายาวนะ
ยังมีประเด็นเรื่องของความดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์อีก
เป็นภาพผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็มีข้อความเนี่ยบอกว่าสาสุขพร้อมครับ
จะทำทุกอย่างให้ทุกคนปลอดภัย
ทีนี้ที่เป็นดราม่าเนี่ยเป็นดราม่าเพราะว่า
คุณหมอชายานนท์บุญธีระเลิศ
ก็มีการแชร์โพสต์นี้ของคุณอนุทิน

คุณหมอชายานนท์ไปเขียนข้อความเอาไว้
บอกว่าโควิดโรคกระจอกโถ

อ้าวมันก็เลยเป็นประเด็นสิฮะ
แล้วก็อย่างเมื่อวานนี้ก็มีแฮชแท็กขึ้นทวิต
ที่คุณหมอชายานนท์เขาโพสต์ออกมา
แหมโควิดโรคกระจอกยังไงโถอะไรอย่างนี้
ปรากฏคุณอนุทินเข้าไปคอมเมนต์ตอบไหมคุณ

ค่ะคือต้องบอกก่อนนะว่า
โพสต์คุณหมอเขาใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปสุนัขของคุณหมอนะ
แล้วคุณอนุทินก็เลยไปโพสต์ไปคอมเมนต์ต่อ
บอกว่าเห็นหน้าคนโพสต์เลยเข้าใจแล้วว่าหมาไม่เข้าใจคน
นั่นสิพอออกมาแบบนี้แล้วก็คุณอนุทินก็บอกว่า รู้นะอยู่โรงพยาบาลไหน
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมไปหาอะไรอย่างนี้
โอ้โหถูกคนวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยว่าคุณอนุทินทำไมถึงต้องไปตอบกลับคุณหมอเขาด้วย
ล่าสุดคุณอนุทินเขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคุณนะ

ประเด็นที่เป็นเรื่องร้อนแรงในโลกโซเชียลเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าน้อมรับนะถ้าเกิดว่าคนตำหนิคุณอนุทินเนี่ย
เพราะว่าคือคุณอนุทินบอกว่าผ่านการเลือกตั้งมาขนาดนี้ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
แต่ขออย่าว่าทีมงานอย่าบอกว่าสาธารณสุขล่มทั้งระบบ
ซึ่งคุณอนุทินเหมือนกับบอกว่าให้อัดผมได้แต่อย่าอัดทีมงาน
คือคุณอนุทินเป็นการให้สัมภาษณ์นะเมื่อเช้านี้
นักข่าวก็สัมภาษณ์เรื่องนี้แหละคุณอนุทินบอกว่า
ถ้าจะบอกว่าสาธารณสุขห่วยแตกทั้งระบบไม่ใช่แล้ว
เพราะว่าพวกเขาทำงานหนักมากใส่ผมได้ใส่ผมเถอะ
แต่อย่าไปใส่คนอื่นคุณอนุทินพูดแบบนี้นะครับ
ใช่นะครับทีนี้ก็ต้องดูกันต่อนะครับ
ว่าท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินเนี่ย
จะมีแนวทางในการดูแลช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างไรอีกนะครับ